สองกลุ่มเนี่ยเขานัดมาเคลียร์กัน

แต่สุดท้ายเคลียร์ไม่ลงตัวค่ะ
ก็เลยมีการชักปืนกระหน่ำยิงกันแปดนัดนะคะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หนึ่งศพค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มที่เขามีปัญหาขัดแย้งกัน
แล้วมานัดเคลียร์ปัญหากันที่ริมถนนชลาทัศน์บริเวณหน้าศาล
เยาวชนและครอบครัวเลียบชายหาดชะลาทัศน์แหลมสมิลา

แต่ปรากฏว่าเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาปัญหามันไม่จบ
อีกฝ่ายมีการชักอาวุธปืนมากระหน่ำยิงแปดนัด
จนทำให้มีคนถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
คือนายปรเมฆเพชรคงทองหรือบอลอายุยี่สิบสองปีค่ะ
ตำรวจสภเมืองสงขลาลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็พบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่เจ็ดปลอก
และมีหัวอีกกระสุนอีกจำนวนนึงนะคะ

นอกจากนี้ยังมีรถกระบะที่จอดอยู่ในบริเวณดังกล่าว
ที่ไปถูกกระสุนปืนที่คนร้ายยิงอีกสี่รูด้วย
ตัวคนร้ายเนี่ยทราบว่ามีประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ
จากการสอบสวนนายทัชชัยอินศรีอายุ ยี่สิบหก ปี

ก่อนเกิดเหตุเขากับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ผู้ตายเนี่ย
มาเจอกับกลุ่มของนายมินกับนายโอ๊ตคู่กรณี
บริเวณหัวพญานาคสวนสองทะเลแต่
ไม่ได้มีเรื่องอะไรแค่มองหน้ากันเท่านั้นเองนะคะ
กระทั่งมาเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ริมหาดชาลาทัศน์มามีเรื่องกันอีกรอบค่ะ
จากนั้นมีคนกลางพาทั้งสองคน
คือนายมินกับนายปรเมฆผู้ตายเนี่ย
มาเคลียร์กันบริเวณจุดเกิดเหตุ
แต่เคลียร์กันไม่ลงตัวไม่จบค่ะ

อีกฝ่ายจึงชักอาวุธปืนออกมากระหน่ำยิง
นายปรเมฆแปดนัดจนเสียชีวิตนะคะ
ทางตำรวจค่ะพันตำรวจเอกเอกนรงสวัสดิกานนท์
ผู้กำกับการสพเมืองสงขลา
บอกว่าตำรวจตอนนี้รู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
พร้อมกับได้จัดทีมสืบสวนสองชุดลงพื้นที่ติดตามตัว
และจับกุมทันทีที่ศาลจังหวัดสงขลาอนุมัติหมายจับค่ะ

ก็เพิ่งออกจากสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลา

หลังจากที่ถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
จนกระทั่งมามีเรื่องกันแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนี่แหละค่ะ